จากเหตุที่เกิดขึ้นที่นะครับห้างสรรพสินค้าสยามพารากรนี่แหละครับ
คือต้องให้เขารู้สึกต้องให้เวลาเขาชาวจีนเขารู้สึก
แล้วเขาก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง
บางข้อความประมาณว่าไม่มาแล้วประเทศไทย
แต่ท่านนายกบอกว่าให้เวลาเขาหน่อย คือท่านเชื่อว่านะครับ ค่ะ
อีกสักพักหนึ่งคนจีนนักท่องเที่ยวจีนเขาจะเข้าใจว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัย
แล้วทางรัฐบาลไทยก็จะสร้างความเชื่อมั่นด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับจากเหตุนี้นะครับ
ในโซเชียลมีเดียเวยป๋อใช่ไหมนะครับ
แล้วก็แฮสแท็กนักท่องเที่ยวจีนเสียชีวิตจากเหตุ
นะครับยิงในประเทศไทยนี่แหละครับ
มีชาวเน็ตเพียบเลยนะครับเข้าไปบอกว่า
จะไม่มาประเทศที่ปืนถูกกฎหมายอีกต่อไปทำยังไงล่ะท่านนายกนะครับ
ท่านนายกก็ท่านมั่นใจนะและยังเชื่อมั่นว่านักท่องเที่ยวชาวจีน
จะเข้าใจว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุสุดวิสัย
เดี๋ยวรัฐบาลภาคเอกชนจะประสานงานกันอย่างเต็มที่

นอกจากนี้ท่านยังนะครับได้พูดคุยกับ
ไปขอโทษนะครับท่านนายกไปขอโทษ
แล้วก็แสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มั่นใจว่ารัฐบาลจะดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็จะติดตามญาติของนักท่องเที่ยวนะครับ
ให้มารับการเยียวยานะฮะ
คือหลังจากมีการคุยกันก็นะครับ
ท่านบอกว่ามีความสบายใจกันขึ้นแหละนะครับ
อีก หนึ่งถึงสอง วันนี้จะไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บ
และจะไปขอโทษนะครับท่านเอกอัครราชทูตนะครับ
อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นอกจากนี้ยังเรื่องเรื่องของปืนเนี่ย
ไปยกระดับแล้วครับยกระดับยังไงลองฟังดูฮะ
ได้มีการต่อสายถึงท่านทูตจีน
เพื่อขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพื่อที่จะทำให้ผู้ป่วยได้ได้รับการดูแลที่ดี
คืออาวุธเถื่อนตอนนี้เนี่ยทำไมยังยังหาซื้อได้ง่ายโดยเฉพาะเยาวชนที่เข้า ครับ

เราต้องมีการทำให้รัดกลุ่มขึ้น
ในการที่เยาวชนจะสามารถเข้าถึงอาวุธที่อันตรายตรงนี้ได้
อันนี้ก็น้อมรับไปเป็นไปเป็นนโยบายหนึ่ง
ที่ต้องไปให้ให้รัดกุมขึ้นและการเข้าสู่อาวุธปืนเนี่ยได้ได้ยากขึ้นนะครับ อะนั่นแหละ

คือถ้าไปเห็นอะไรก็อย่าไปต่อว่าอย่าไปตอบโต้อย่าไปอะไรนะครับ
ต้องให้เขารู้สึกบ้างนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น